ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
และนอกจากนี้มาติดตามข้อมูลอย่างหนึ่ง
อยากให้คุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
ถ้าเราตอนนี้เราอยู่ในช่วงล็อกดาวน์

ตัวเลขยังจะสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเท่าไหร่
เดี๋ยวมาติดตามเนี่ยนะคะแต่ตรวจสอบก่อน
วันนี้ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ประจำวันเสาร์ค่ะเสาร์ที่สิบสี่สิงหาคมนะคะ
พบทั้งหมด สองหมื่นสองพันแปดสิบหก ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ราย

ผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่มีการแพร่ระบาดในประเทศ
สูงขึ้นเรื่อยเลยค่ะตอนนี้แปดแสนแล้วนะคะโดยประมาณนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้สองร้อยสิบเจ็ดศพ
โดยเสียชีวิตที่บ้านและขณะนำส่งโรงพยาบาลสิบแปดศพด้วยกันนะคะ
ส่วนเสียชีวิตสะสม เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสาม ศพค่ะ
หายป่วยกลับบ้านวันนี้จำนวนค่อนข้างสูงนะคะ
ช่องสีเขียวนะคะ สองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะ ถือว่ามีจำนวนมากกว่าผู้ติดเชื้อ
แต่ยังคงอยู่ระหว่างการรักษา สองแสนหนึ่งหมื่น รายนะคะ
และอาการหนักตัวเลขนี้เยอะนะคะ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย
ในจำนวนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ

เป็นคำแถลงจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคค่ะ
เปิดเผยถึงกราฟเป็นกราฟของการคาดการณ์
จำนวนผู้ติดเชื้อและจำนวนผู้เสียชีวิต
ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปจนถึงต้นกันยายนค่ะ
โดยบอกว่าหากไม่ล็อกดาวน์ใดเอาเรื่องไม่ล็อกดาวน์ก่อนนะคะ
ถ้าไม่มีการล็อกดาวน์คลายล็อกไปเลย
จะมีผู้ติดเชื้อวันละ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน
เสียชีวิตคาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณแปดร้อยคนต่อวัน
แต่ถ้าล็อกดาวน์แบบมีประสิทธิภาพเพียงยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ก็คือล็อกดาวน์แล้วแต่ยังมีการเดินทางออกนอกต่างจังหวัด

จะมีผู้ติดเชื้อเป็นตัวเลขที่เป็นสองเท่าของตอนนี้ค่ะ
คนและเสียชีวิตประมาณห้าร้อยคนวันละนะคะ
แต่หากมีการเพิ่มมาตรการอย่างมีประสิทธิภาพให้มันมากขึ้น
เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สอง เดือน
รวมถึงการฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุและกลุ่มเป้าหมายเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์
จะสามารถกดกราฟลงมาได้ค่ะ
ให้มีผู้ติดเชื้อประมาณสองหมื่นคนก็คือจะเฉลี่ยเท่าตอนนี้นะคะ
และเสียชีวิตต่ำกว่า สองร้อย คนต่อวัน

แม้จะมีการคาดการณ์แต่ก็ไม่ได้ขัดจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
และขณะนี้ยังพบว่าในต่างจังหวัดบางจังหวัด

มีประชาชนยังคงไม่ให้ความร่วมมือ
คุณหมอบอกว่าการสู้กับโรคระบาดจะต้องอาศัยความร่วมมือกับคนทั้งประเทศนะคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากเรื่องของฝั่งประชาชนเอง

ก็เป็นมาตรการต่างๆรวมถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ

ฉันก็อยากให้ทางสบคเร่งหารือกัน
หาแนวทางค่ะจำเป็นต้องใช้ยาแรงกว่านี้ไหม
แล้วรีบทำเพราะว่าให้มันในวงจำกัดโดยเร็วอะค่ะ
ในระยะเวลาที่มันไม่ยาวนานไม่ยืดยาวเกินไป
มันจะได้ฟื้นฟูทุกอย่างได้กลับมาโดยเร็วด้วยนะคะ ค่ะ

ไม่มีพื้นที่สีเขียวไม่มีพื้นที่สีเหลืองเหลืออยู่แล้วอะค่ะ